มาข่าวแรกของเราในค่ำคืนนี้ก็เป็นข่าวของความชุ่มฉ่ำแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ
ล่าสุดแม่หญิงเบลล่าก็ออกไปแต่งชุดไทย
ชวนเหล่าแฟนคลับมาร่วมกันเล่นสาดน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
แต่ว่าแม้ว่าจะแต่งชุดไทยย้อนยุคแบบนี้
อุปกรณ์ในการสาดน้ำของแม่หญิงไม่ใช่กระบวยหรือว่าหายอะไรที่ไหนนะคะ
เป็นอะไรดูกันเอาเองแล้วกันนะคะนี่แหละ
ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้กลายเป็นแม่หญิงหน้าหนึ่งไปซะแล้ว
ด้วยความที่ว่าฮอตฟีเวอร์จากละครบุภเพสันนิวาส
ก็ทำให้มีงานอีเวนต์ติดต่อเบลล่าเข้ามาเยอะเลยทีเดียว
ให้เธอได้สวมชุดไทยสวยสดงดงามออกงานแบบทุกวันเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะช่วงนี้อย่างที่รู้กันนะคะเทศกาลมหาสงครานปีนี้
สำนักก็เลยพากันแชร์ภาพความสวยของเบลล่าลงหน้าหนึ่งกันแทบทุกวันเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานะคะ
บอกเลยว่าเห็นหน้าเบลล่าปุ๊บกวาดหมดแผงแล้วล่ะคุณ
แล้วออกงานเยอะแบบนี้ก็เลยไม่วายถูกจับตามองเรื่องของค่าตัวสงกรานปีใหม่ไทยก่อนแล้ว
ตอนนี้ฮอตฮิตติดลมบนขนาดนี้ค่าตัวสูงปรี๊ดหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เธอก็บอกแล้วว่ามีอัพขึ้นบ้างตามราคาต่างตามสินค้าต่างและตามความเหมาะสมก็ว่ากันไป
เดี๋ยวไปถามเบลล่าดีกว่าว่าสงกรานนี้ค่าตัวขึ้นสูงปรี๊ดขนาดไหนแล้วค่ะ
ก็ขึ้นมาแหละนะนิดนึงค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเยอะแยะอะไรมากมายหรอก
เพราะว่าคือเหมือนเราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยค่ะหลักก็คือดูตามเรื่องของจำนวนงานหรือความเหมาะสมอะไรอย่างนี้มากกว่าเลย
เรื่องค่าตัวคือไม่ได้เป็นเรื่องหลักสำคัญอะไรขนาด
ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกสำนักพิมพ์เลยนะคะที่แบบว่าโอ้ให้เกียรติเบลมากเลยค่ะ
ก็เป็นเหมือนเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราควรจะจดจำ
เป็นใครก็ต้องจดจำนะคะช่วงหนึ่งของชีวิตจริง ๆ แล้วก็ขอให้เบลล่าเนี่ยเป็นแบบขาขึ้นแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
คลับรักแล้วก็แฟนคลับรอทุกเรื่องอย่างแน่นอน

ก็รอติดตามผลงานกันต่อไปนะจ๊ะ